สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
สัปดาห์นี้ฝนยังคงตกกระจายได้ทั่วไทย
พื้นที่รุ่มต่ำระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมด้วยค่ะ
เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
บวกกับลมมรสุมยังคงมีกำลังแรง
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกได้ตลอดทั้งสัปดาห์
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
คลื่นในทะเลอันดามันสูงได้สามเมตร

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ฟ้าอาจจะปิดและเกิดฝนได้ตลอดทั้งวัน
อุณหภูมิวันนี้ไม่ร้อนจัดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ช่วงเช้าแดดค่อนข้างดีค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ
ช่วงนี้ห้ามนำน้ำฝนต้นฤดูกาลมาบริโภค
ซึ่งอาจจะมีละอองพิษเจือปนอยู่ในน้ำนะคะ